สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
จับตาเตือนภัยของเรายังเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลายวันที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เองหลายพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ต้องเจอกับพายุฤดูร้อนนำมาซึ่งความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ
อย่างภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับ
สิ่งที่เห็นอยู่เป็นภาพเหตุการณ์พายุฝนฟ้าขนองมีรายงานนะครับว่า
มีลูกเห็บตกในพื้นที่ด้วยลูกเห็บเนี่ยนะครับชาวบ้านก็บอกว่ามีขนาดเท่ากับไข่ไก่เลยทีเดียว
ซึ่งก็ทำให้หลังคาบ้านได้รับความเสียหายแต่เคราะห์ดีนะครับว่าไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว
วันหยุดสุดสัปดาห์หลังจากนี้เป็นต้นไปยังอยู่ในห่วงระยะเวลาเฝ้าระวังเรื่องของเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ
ใครที่อยู่ตามจุดต่างๆดังต่อไปนี้ต้องระวังเลยนะครับเพราะว่ายังมีหลายพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องเจอกับพายุฝนฟ้าคะนองแน่นอนครับ

มีจังหวัดไหนบ้างเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เริ่มต้นภาคเหนือนะครับในบริเวณจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์
ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางจังหวัดชัยนาธนครสวรรค์อุทัยธานี
ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีครับ

ชัยภูมิ ขอนแก่น เลย อุดรธานี กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อย
สกลนครนครพนม นครราชสีมาบุรีลำบัวลำพูแล้วก็บึงกาฬ
ส่วนภาคตะวันออกครับนครนายกปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเศร้า
ชนบุรีจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าว
ต้องเพิ่มความระมัดระวังติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมถึงติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปมาดูกันต่อนะครับ
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
สังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะก่อตัวเน้นในบริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
อีสานภาคตะวันออกส่วนกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเจอฝนบ้าง
แต่อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากวันเสาร์เป็นต้นไปวันอาทิตย์วันจันทร์ฝน
บริเวณพื้นที่ตอนกลางจะลดลง
แต่ว่าฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ
ที่สำคัญตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
มีปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่จะมีบทบาท

มีบทบาททำให้เกิดเรื่องของพายุฝนฟ้าขนอง
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดต่อเนื่องไป

เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่พัดในระดับสูง
เหนียวนำเอาความชื้นจากด้านล่างลอยขึ้นไปด้านบน

เป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองขึ้นได้อีกนะครับ

ยังคงต้องระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองลูกเห็บ
รวมไปถึงฝนที่ตกอย่างหนักในพื้นที่
จากจะต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน
เพราะว่ามีทั้งฝนทั้งแดดที่ค่อนข้างแรง

ยังไงช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ